คุณผู้ชมมาปริศนาไทยกันดีกว่าค่ะ
เอ่ยส่งช่อดอกไม้มาให้แพทย์นับประพาช่อใหญ่ช่อโต
ชีก็โพสต์ถามไปในอินสตาแกรมนะคะหลายคน
ก็พุ่งเป้าไปที่อดีตสามีคุณเบ้นเรสซี่
รวมไปถึงคุณโอ๊ตปราโมทนะคะ

แล้วที่เพื่อนซีบูมสุภาพรมาเมนต์ว่า
รู้ตัวคนให้แล้วว่าเป็นใคร
ไปฟังคำเฉลยกันเลยค่ะ
ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นของใครคือ
ประเด็นที่บ้านเขาส่งรูปมาก่อน
แพทย์ก็ถามว่าของใครให้ไปดูการ์ดดี
คือเหมือนแบบเป็นแมสหรืออะไรมาส่ง
แล้วคนที่รับเป็นพี่เลี้ยงก็ไม่ได้ระบุชื่อไม่ได้บอก

ก็เลยลงขอบคุณว่าเออขอบคุณแล้วแบบช่อมันใหญ่มาก
มีคนบอกว่าพี่โอ๊ตหรือเปล่าหรือว่าเบนหรือเปล่า

คือชอบทำเหมือนแบบรู้แต่จริงก็คือเมื่อเช้าเจอกันก็คือ

เธอบอกว่าก็ตามนั้นเลยคือก็ทุกวันตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใคร
เดี๋ยวเราจะต้องไปสืบก่อนแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าใคร
เอาไว้แบบชื่นชมคุณแพทอะไรแบบนี้ตอนนี้ก็ไปสืบกันต่อไปถ้าเกิดว่าชาวเน็ตรู้อย่าลืมมากระซิบบอกพวกเราด้วยนะคะ คุณแม่เสน่ห์แรงมากเลย